ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์ออฟฟิศ

เดินทางมาถึงไทยก็มาเยี่ยมเยี่ยนอย่างเป็นทางการนะครับ
เขาหวังว่าจะมีการพัฒนาซอฟต์แวร์เวอร์ชั่นไทย

ติดตามพร้อมกันจากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ว่างเว้นจากการทำงานเพียงแค่หนึ่งวัน
แวะเวียนมาออกรอบตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟปัญญารามอินทรา
เวลาที่อยู่ในไทยเพียงแค่ ห้า วัน เขาเลือกจะออกกำลังกายด้วยกีฬากอล์ฟเพื่อผ่อนคลาย
เพราะช่วงเวลานอกเหนือจากนั้นจะหมดไปกับการทำงานแทบทุกวัน
ก่อนที่จะหวดไม้กอล์ฟทุกครั้งต้องใช้สมาธิและวางแผน
少。那我有很多运动，比如说 running 跑步，啊、游泳，啊、滑雪，啊，高尔夫也是其中之一。但是因为工作还。
เกอร์เคอร์บอกว่าเขายังเล่นกีฬาอีกหลายอย่างในเวลาว่าง
ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำวิ่งจ็อกกิ้ง
แม้จะออกรอบตีกอล์ฟไม่ค่อยบ่อยนัก

แต่ก็ยังหาเวลามาออกรอบอย่างต่ำเดือนละครั้ง
จุดประสงค์หลักการเดินทางมาประเทศไทยค รั้งนี้ Sure.

หนึ่งในผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์โปรแกรมสำนักงาน

โปรแกรมสำนักงานเวอร์ชั่นไทย
นับเป็นครั้งแรกที่เขามาปรากฏตัวต่อสื่อไทย

อย่างเป็นทางการ 其实这次来其实也是有一个发布会，也通过媒体，呃，把我们的产品介绍给我们泰国的最终。
用户。那后续呢，我们会有一系列措施，包括培训，包括宣讲，包括很多下载的试用。那希望更多的泰国用户能够第一时间接触到我们最新的产品。 นายเกิอเคอร์บอกว่า

รวมถึงการสาธิตตัวอย่างการใช้งาน
ให้สื่อลูกค้าและภาครัฐของไทยได้ชมกัน
เขายังได้เดินทางไปที่กระทรวงดิจิทัล

ถึงแผนการร่วมทุนกับบริษัทไอทีในไทย
รวมถึงการสนับสนุนให้เกิดตลาดลิขสิทธิ์แท้ของซอฟต์แวร์ในไทย
ด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐ
科技园区。 เกอเคอบอกว่า
รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ทางภาครัฐของไทย
จะให้การสนับสนุนในการลงทุน

การขับเคลื่อนองค์กรในยุคดิจิตอล
การสร้างตลาดลิขสิทธิ์แท้ซอฟต์แวร์ในไทย
อดรับกับนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของภาครัฐ
ขับเคลื่อนประเทศด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม
แม้ครั้งนี้เขาจะมีเวลาอยู่ในไทยไม่นานนัก

คราวหน้ายังอยากจะไปท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างในประเทศ
อย่างพระบรมมหาราชวังพิพิธภัณฑ์
หรือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะความสงบของประเทศไทยเป็นเสน่ห์
ที่ทำให้เขารู้สึกหลงรักและอยากจะกลับมาอีกครั้ง ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน